ตอนนี้ผมกำลังรอพิธีกรท่านใหม่

มกจ๊กค่ะ

ตบท้ายด้วยภารกิจพิชิตฝันเพื่อชุมชน
งานนี้จะมีน้ำตาหรือรอยยิ้มต้องรอลุ้น
พบกันอาทิตย์นี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง